ในบางจังหวัดตอนนี้นะคะยังมีปัญหาเกี่ยวกับผังเมืองนะคะ
ทำให้ระบบสาธารณูปโภคต่างไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่นะคะ
เรื่องนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ได้มอบโฉนดที่ดินค่ะให้กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองพยาวตามโครงการ
จัดรูปที่ดินเพื่อแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับระเบียบผังเมืองค่ะ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เป็นประธานมอบโฉนดที่ดินแปลงใหม่ตามโครงการจัดรูปที่ดิน
เพื่อพัฒนาพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองพยาว
ให้กับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการจำนวน สิบเก้า คนบนเนื้อที่ หกสิบห้า ไร่
ระบุว่าโครงการจัดรูปที่ดินนะคะถือว่าเป็นแนวทางใหม่
ซึ่งนำมาใช้พัฒนาและแก้ไขปัญหาที่ดินในชุมชน
ที่ไม่เป็นระเบียบทางผังเมือง
หรือว่าเป็นพื้นที่ประปาและไฟฟ้าเข้าไม่ถึง
โดยการนำที่ดินหลายแปลงมารวมกันค่ะก็เพื่อจัดรูปแปลงที่ดินใหม่พร้อมทั้งจัดให้ระบบสาธารณูปโภคและบริการสาธารณะต่างๆด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะกระทรวงมหาดไทยได้กำหนด
ให้ทุกจังหวัดดำเนินโครงการจัดรูปที่ดินหนึ่งจังหวัดหนึ่งโครงการ

ซึ่งจังหวัดพยาวนะคะเป็นหนึ่งในสิบโครงการจัดรูปที่ดิน
และปัจจุบันกรมโยธาธิการและผังเมือง
ได้ดำเนินการโครงการจัดรูปที่ดินทั่วประเทศแล้ว
รวมกว่า ยี่สิบเก้า โครงการ
และมีแผนดำเนินการจัดรูปที่ดินให้ครบทุกจังหวัดเลย
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ